จะพาขึ้นเหนือไปเชียงใหม่กันหน่อยนะคะ
เพราะว่าที่นี่เขามีกิจกรรมต้อนรับเทศกาลตรุษจีนปีหมูทอง
เค้กผลไม้รวมให้กับหมูป่าแม่น้ำแดงกันค่ะ

ถ้าใครหลายคนจำได้มันคือผมบ้า

นี่ถือเป็นหนึ่งในสัตว์มงคลของจีนเลยนะ
แล้วยิ่งเป็นช่วงเทศกาลตรุษจีนปีหมูทองที่กำลังจะมาถึงนี้
มอบอ่างเปล่าให้เป็นเค้กผลไม้รวมค่ะ
นี่เขามีกันอยู่แปดตัวก็กินกันอิ่มน้ำสำราญเลยล่ะ
ทีนี้ไปดูความเชื่อของชาวจีนกันหน่อยดีไหมคะ
เขาบอกว่าหมูเนี่ยจะนำโชคดีด้านธุรกิจมาให้

รวมถึงการงานที่ทำอยู่เนี่ยเขาก็บอกว่า

เป็นตัวแทนของความอุดมสมบูรณ์ภูมิทรัพย์

แล้วก็ให้พรด้านโชคลาภวาสนาด้วย
หมูป่าแม่น้ำแดงเนี่ยนะคะเป็นสัตว์จำพวกหมู

แต่ว่าขนตามตัวเนี่ยจะยาว
แล้วก็สีจะออกน้ำตาลอมแดงค่ะ

ขนยาวเป็นผู้ตรงปลายใบหูที่ลำตัวมีเส้นลายยาวผ้าตามแนวกระดูกสันหลัง
ช่วงขาสีดำจมูกยื่นยาวสีดำมีขนสีขาวรอบดวงตาแก้มแล้วก็กราม
อย่างที่คุณทัศนัยบอกว่าเหมือนมันใส่หน้ากากอยู่เลย
ซึ่งเขาบอกว่าที่เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีเนี่ยนะคะ
สามารถเลี้ยงแล้วก็เพาะขยายพันธุ์ได้เองด้วยเออนี่ไง
ใครอยากไปดูพุมบ้าตัวจริงไปดูได้เลย เออเป็นมันเป็นหน้ากากเลยนะ นะนะครับ